เกี่ยวกับการเลือกตั้งผู้ว่ากอทมหน่อยนะฮะ

ท่านนายกบอกว่าน่าจะสักกลางปีหน้า
เดี๋ยวคอลโมน่าจะอนุมัติให้เลือกตั้งผู้ว่ากอทมกันได้
พรรคไทยศรีวิไลก็มีพรรคเพื่อไทยบอกไม่ส่ง
ใช่ไหมคุณชัชชาติสิทธิพันธ์บอกจะลงอิสระ

ล่าสุดวันนี้นะครับ เราได้คุยกับคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์
หัวหน้าพักก้าวไกล นะก็เลยถามหน่อยว่าเอ๊ะตกลงแล้ว ค่ะ
ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเนี่ยถ้ามีการเลือกตั้งพรรคก้าวไกลจะส่งไหม
คุณพิธาบอกว่าส่งแน่แล้วไม่ต้องรอสัญญาณไม่ต้องรอนานด้วย
เดี๋ยวต้นเดือนมกราคมนี้เนี่ยคาดว่าไม่เกินสัปดาห์ที่หนึ่งสัปดาห์ที่สอง
พักก้าวไกลจะเปิดตัว ว่าที่ผู้สมัครผู้ราชการกรุงเทพมหานครของพรรคก้าวไกล
ตอนนี้ยังไม่ขอบอกว่าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงแต่ถ้าเปิดชื่อออกมาทุกคนรู้จักแน่นอน
สามารถทำงานแก้ไขปัญหาให้กับคนกรุงเทพได้อย่างแน่นอน
หัวหน้าพักก้าวไกลบอกกับเราว่าการเปิดตัวของว่าที่ผู้สมัคร
ลงชิงตำแหน่งผู้ว่ากอทมของแต่ละพรรคหรือว่าจะอิสระก็แล้วแต่
ถือว่าเป็นเรื่องดีสำหรับคนกรุงเทพ จะได้มีเวลาในการพิจารณาและตัดสินใจ ค่ะ
อย่างพักก้าวไกลเนี่ยเดี๋ยวมกราคมนี้เปิดเลยนะ
และหวังว่ารัฐบาลจะไม่ถ่วงเวลาหรือว่ายื้อเวลาเรื่องการเลือกตั้งผู้ว่ากอทม.
เพราะคนกรุงเทพไม่ได้เลือกตั้งผู้ว่ามานานเก้าปีแล้ว

ก็คงคิดว่าเลือกตั้งถ้าไม่มีการพยายามอยากจะถ่วงเวลา
หรือว่ารักษาอำนาจจากเก้าปีเป็นเก้าปีครึ่งหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ก็คิดว่าคงไม่เกินเดือนเมษาหรือว่าพฤษภาน่าจะมีการเลือกตั้งผู้ว่ากอทม.

ความเดือดร้อนจากมลภาวะที่มาจากการก่อสร้างของเมือง
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการศึกษาในพื้นที่ของกรทม.
ที่ไม่ได้รับการดูแลมานานแล้วก็ไม่ได้ยึดโยงกับประชาชนมานาน
ก็คงรอไม่ได้ยิ่งเร็วก็ต้องยิ่งดีครับ
ขณะที่พักพลังประชารัฐนะครับ
หลังจากที่ท่านผู้ว่านรงศักดิ์โอสธนากรผู้ว่าปฐุมธานีเนี่ย
ท่านบอกว่าท่านคงไม่ลงอะนะผู้ว่ากรทมนะฮะ
นี่มีข่าวว่าพักพลังประชารัฐไปทาบทามมาดามแป้งเลยนะ

ผู้จัดการฟุตบอลทีมชาติไทยนักธุรกิจดัง
วันนี้นักข่าวเลยไปถามบิ๊กป้อม พลเอกประวิตรหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ

ป้อมบอกว่าก็ต้องไปถามมาดามแป้งเอง

นี่นะฮะส่วนการสัญหาผู้ว่ากอทม.

เดี๋ยวก็รอดูความเคลื่อนไหวกันต่อไปกันแล้วกัน